ทางเจ้าหน้าที่ปูพรมในการที่จะตามหาไอ้งาต่าง
ไอ้งาสั้นนะฮะซึ่งเป็นช้างที่คืองาเขาไม่เท่ากัน
แต่ว่าช้างตัวนี้เขาบอกว่าเป็นช้างป่าขาโหดเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก็ไปทำร้ายชาวบ้านจนเสียชีวิตมาสองราย
ในช่วงสามวันเสียชีวิตสองรายนะฮะดังนั้นก็ถือว่าเป็นอันตรายต่อชาวบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะตามตัวแล้วก็ต้องเอามันไปอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยด้วย
แล้วก็ที่ที่ชาวบ้านเขาจะปลอดภัยด้วยนะครับ
นี่แหละฮะจากกรณีที่ช้างป่าไอ้งาต่างหรือไอ้งาสั้นนะครับ
บุกทำร้ายชาวบ้านที่กำลังกรีดยางจนเสียชีวิตรวมสองรายภายในช่วงสามวันนะครับ
ก็คือรายแรกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ
ในพื้นที่ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง
ส่วนรายที่สองเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ
ในพื้นที่ตำบลเขาน้อยอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง
รายที่สองเป็นชายอายุห้าสิบแปดปีที่ออกไปกรีดยางตั้งแต่เช้ามืดนะครับ
แล้วก็หายตัวไป สองสาม วัน ปรากฏเจ้าหน้าที่ก็ตามหาไปพบศพคุณ
สภาพศพคือถูกไอ้งาต่างมันกระทืบ
ซะแบบขออภัยนะคุณผู้ชมศพเนี่ยคือเละเลยนะฮะ
แล้วก็สองจุดที่เกิดเหตุมันห่างกันแค่ประมาณสิบกิโลเมตร
ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางเดินของช้างป่าด้วย
แล้วก็ก่อนหน้านี้ทั้งสองอำเภอก็ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติจากช้างป่านะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในเนี่ย
ก็ออกติดตามตัวไอ้งาต่างตั้งแต่วันที่สามตุลาคมนะคุณนะ
นำชุดไล่ล่าจนกระทั่งมาพบตัวไอ้งาต่าง

คือมาพบเมื่อวานนี้ก็ช่วงสักประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นแล้ว
แล้วก็ใกล้จะโพลเพลแล้วนะครับ
พบไอ้งาต่างอยู่บริเวณเชิงเขาสิงโต
ที่ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองแล้วฮะ
ทีนี้ก็ต้องเปิดปฏิบัติการแล้วครับ
ตามหากันมาหลายวันเขาก็วางแผนกันมาหลายอย่าง
โดยเฉพาะเรื่องของการยิงยาซึมใส่
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของสัตวแพทย์นะฮะในการยิงยาซึมใส่ไอ้งาต่างเนี่ยนะฮะ รอมันนะรอมันอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมง ก่อนที่มันจะซึมก่อนที่มัน
จะเงียบก่อนที่มันจะสงบนะฮะ
หลังจากนั้นพอมันสงบลงแล้วนะฮะ
ก็มีการเข้าไปสวมปลอกคอที่มีเครื่องส่งสัญญาณติดตามตัว
เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มันหลบหนีไป
หรือว่าถ้ามันจะไปที่ไหนจะได้รู้

ใช่ฮะติดไว้ที่คอแบบนี้นะครับ
หัวหน้าวีรพงศ์โครวัฒน์นะฮะ
อยู่ในระหว่างการพิจารณาอยู่คือติดปัญหาตรงนี้นะฮะ

ใช่แล้วก็พื้นที่ตรงนั้นมันเป็นป่าริมเขาด้วยไง

รถเข้าไม่ได้รถใหญ่เข้าไม่ถึง
เคลื่อนย้ายออกไปจนกว่าจะถึงจุดที่รถบรรทุกเข้าได้
เพื่อจะนำช้างไปยังศูนย์อภิบาลช้างที่จังหวัดสะแก้ว
เพราะเป็นพื้นที่ที่มีความพร้อมในการดูแลช้างต่อไปนะฮะ
ทีนี้ครับปรากฏว่ายังไม่ทันได้เคลื่อนย้ายเลย
ไอ้งาต่างมันฟื้นซะก่อน
คือยาซึมที่ยิงไปนี่ปรากฏว่ายามันหมดฤทธิ์แล้ว

เจ้าหน้าที่บอกว่าจำใจต้องปล่อยเข้าป่าไปก่อนชั่วคราว
แล้วทีนี้ต้องเหมือนปฏิบัติการใหม่อีกครั้งหนึ่ง
คุณอย่างนี้มันจะเหมือนกับการเริ่มนับศูนย์ใหม่เลยไหม
ต้องไปตามล่าหามันอีกต้องไปยิงยาสูบ
เจ้าหน้าที่ใส่แล้วไงใส่ปลอกคอไปแล้วไงคุณ

ปลอกคอที่มีเครื่องส่งสัญญาณแล้ว
แต่ทีนี้การเคลื่อนย้ายเขาไม่ได้มันจะยิ่งอันตรายหนักเลย
ถ้ามันฟื้นแล้วแบบโอ้โหแข็งแรงเต็มที่แล้ว
แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวมันตื่นตกใจว่า
คนมาทำอะไรกับมัน มันก็จะไล่กระทืบคนอีกนะครับ
ดังนั้นนี่คือยุทธวิธีของเจ้าหน้าที่
ปล่อยไปก่อนให้มันกลับป่าของมันไปก่อน

ทีนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเอาทำไมยิงยาซึมแล้วใส่ปลอกคอแล้ว
แล้วพอมันฤทธิ์ยาหมดทำไมเรายิงยาซึมซ้ำอีกไม่ได้
ไม่ได้อันตรายคุณมันถึงตายได้นะ
ยานี้มันยาหนักเหมือนกันนะนะครับฤทธิ์มันแรงเหมือนกัน
ดังนั้นปล่อยเขาไปก่อนติดปลอกคอแล้ว
แต่ว่าชาวบ้านก็ยังหวาดภาวะอยู่เพราะว่าเส้นทางตรงนี้
เส้นทางใกล้ชาวบ้านคือมันเป็นเส้นทางช้างด้วย
แล้วชาวบ้านก็ต้องอยู่ร่วมกับช้างมาเป็นสิบปีแล้วเหมือนกัน
อย่างน้อยก็น่าจะตามตัวได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ